แล้วก็รวมถึงหลายจังหวัดก็แน่นอน
มีการเริ่มเล่นสงกรานมีการเริ่มประเพณีเริ่มเทศกาลกันแล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าที่หนองคาย

พุทธศาสนิกชนเขาก็มีการแห่หลวงพ่อพระสัย
ให้ผู้ศรัทธาได้ส่งน้ำกันด้วยเนี่ยแหละค่ะ
พุทธศาสนิกชนชาวไทยชาวลาวนับหมื่นคนเลยนะคะ
ร่วมกันอัญเชิญหลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ

ลงมาจากพระอุโบสถวัดโพชัย
แล้วก็แห่ไปรอบพระอุโบสถก่อนที่จะไปแห่รอบเมือง
เพื่อให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้ส่งน้ำขอพร
เพื่อความเป็นสุริมงคลแบบใกล้ชิดเลยค่ะ
จากนั้นก็มีการอัญเชิญหลวงพ่อพระสัย
ไปประทับสาราพระพลาที่ประทับชั่วคราว
ซึ่งอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถวัดโพชัยนะคะ
ก็จะอยู่ตรงนั้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบเจ็ด เมษายนเลยค่ะ
และจะมีการประกอบพิธีแห่รอบพระอุโบสถสามรอบ
ก่อนที่จะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระอุโบสถดังเดิมวันที่ สิบแปด นะคะ

นะคะยังมีอีกหลายพื้นที่ที่น่าสนใจนะคะ
ที่เชิญชวนคุณผู้ชมไปดูกันต่อเลยค่ะ

นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัด
ข้าราชการประชาชนสวมเสื้อลายดอกนะคะ
แล้วก็ทำบุญตักบาทพระและสามเณร ห้าสิบเก้า รูป
บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุรนารี
จากนั้นส่งน้ำพระพุทธสิหิงและรูปหล่อเท้าสุรนารี
แล้วก็มีการแจกไข่ไก่ให้กับประชาชนด้วยนะคะ
คนละสี่ฟองรวมหมื่นฟองเลยค่ะ

นาทีเท่านั้นเองนะคะเป็นหมื่นฟองเลยคุณผู้ชม

ที่นี่เขามีไฮไลท์นะคะปัตตานีค่ะ
ทหารตำรวจแล้วก็ประชาชนกว่าพันคน

ข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูป

ที่ลานวัฒนธรรมอำเภอเมืองปัตตานี

แล้วก็สืบสารประเพณีอันดีงามด้วยนะคะ
จากนั้นเขาก็มีพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ

ปีนี้เขามีอุโมงน้ำผู้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ยาวหกร้อยห้าสิบเมตรเลยนะคะ
ก็แน่นอนล่ะที่นี่คนน่าจะเยอะ
ก็มีการรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่

มีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่กัน
ส่วนที่จังหวัดยาลาค่ะคุณผู้ชม
มีการทำบุญตักบาทพระและสามเณรร้อยสิบแปดรูป
ส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
ที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายนะคะ
แต่ว่าปีนี้ไม่มีการจัดพื้นที่อุโมงให้เล่นน้ำนะคะ

ตามนโยบายของคอสชให้ช่วยการประหยัดน้ำในช่วงหน้าแล้งนี้ค่ะ
ต่อกันที่จังหวัดอุตรดิษฐ์เลยค่ะ

เป็นงานประเพณีส่งน้ำพระรดน้ำดำหัว
ขอพรผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ

สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ
บรรยากาศอย่างที่เห็นคึกคักอบอุ่นสนุกสนานเลยทีเดียว
ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีใหม่ไทยค่ะ
ทำกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทย
และใส่บาทวิถีพุธที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
ร่วมกับวัดราชบุรณะและเทศบาลนครพิษณุโลก
จัดขึ้นนำร่องเป็นปีแรกสำหรับในปีนี้
ที่มีการสวดมนต์ข้ามปีสำหรับปีใหม่ไทยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก

ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธัน่ วาคม ใช

แต่เนี่ยปีใหม่ไทยเขาก็สวดมนต์ข้ามปีได้

เอาล่ะปิดท้ายกันที่เมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะคะ

เขาก็ร่วมกันทำบุญตักบาทพระและสามเณรห้าร้อยรูป

ภายในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
หน้าวิหารหลวงพ่อพระมงคลบพิษค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานนะคะยังมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังถึงเก้ารูป
มาประพรมน้ำพระพุทธมนต์
แล้วก็แจกวัตถุมงคลให้กับผู้เข้าร่วมงานด้วยค่ะ